ครับค่ะเอาล่ะจำได้ไหมเมื่อวานได้คิดว่ามันหมูเนี่ย
เป็นหมูย่างไม้ละห้าบาทที่คนเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
ทีมข่าวตามไปเจอพี่เจ้าของร้านเลยนะครับ
เธอบอกว่าไอ้ตอนเสียบไม้เสียบไม้ขายอะ

สงสัยพอย่างมันอาจจะหดครับนะครับ
จำได้ไหมครับเรื่องนี้เราคุยกันเมื่อวานนะคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือย่างแล้วเหรออันนี้คือหดแล้วเหรอ?
เธอบอกแบบนั้น เออนะฮะเออ มันหมูทำไมสีขาวอะ
ผมก็แปลกใจว่าผมก็ไม่ได้ทานหมูนะแต่ว่าเออ
นี่เขาบอกเป็นหมูย่างตอนแรกเราดูว่าเป็นมันหมูใช่ไหม
มันเหมือนเศษเนื้อติดไม้อะ นะฮะอ้าว
พี่เจ้าของร้านเขาว่ายังไงเราไปที่ร้านหมาล่าปิ้งย่าง
แล้วก็เป็นร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชงน้ำร้อนด้วยนะครับ
เอาหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะเด็กชอบกิน
ไปเจอพี่แม่ค้าครับกำลังเตรียมของจัดร้านอยู่พอดีเลย
เราก็เข้าไปถามพี่พี่เห็นโพสต์ยังโพสต์พี่ดังเลยเนี่ยนะฮะ
พี่เจ้าของร้านบอกว่าเห็นแล้ว ยอมรับว่าหมูไม้นั้นเป็นของร้านพี่เขาเอง
ืดอกยอมรับเลยนะครับโดยที่ร้านขายหมาล่าทุกอย่าง
ไม้ละห้าบาทเนี่ยนะร้านนี้นะจะมีทั้งหมูลูกชิ้นไส้กรอกปูอัด
เห็ดเข็มทองเรียงใส่ถาดไว้นะครับสำหรับหมูที่มีคนเอาไปโพสต์
มาฟังดูว่าเธอจะเล่าว่ายังไงเป็นหมูเสียบไม้ที่ก็เสียบในถาดแบบแบบทุกวันทุกวันนั่นแหละ
ตอนแรกเนี่ยก็ยังเต็มไม้อยู่เธอบอกแบบนั้นเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูไป
นี่แหละครับเธอบอกว่าแรกแรกมันเป็นแบบนั้น แต่พอย่างไปแล้วเนี่ย
หมูมันอาจจะหดเธอบอก ก็เลยเหลือแค่นั้น ซึ่งตอนที่ลูกค้ามาซื้อไปเนี่ย
ลูกค้าเขาก็ย้อนมาถามนะว่า ตกลงขายราคานี้จริงเหรอ เธอบอกเธอตอบแบบซื่อ
บอกว่าใช่ ไม่คิดว่าลูกค้าเนี่ยเอาจะเอาไปโพสต์จริงๆนะครับแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร
แต่เธอบอกว่าจะดีกว่านี้นะถ้ามาบอกกันตรงจะได้รีบปรับปรุงให้
เพราะทุกวันนี้เธอบอกว่าข้าวของมันแพงเหลือเกินนะฮะต้นทุนสูงกำไรน้อย
อยากให้ลูกค้าก็มาอุดหนุนเยอะๆพอมีคนมาตำหนิแบบนี้เธอผมผมชอบใจเธอนะ
เธอบอกว่าพร้อมจะปรับปรุงให้ดีขึ้น บาง คนโทษนั่นโทษนี่ โวยวายแล้ว โอ้ อันนี้ดีอันนี้ดี อืม
แต่นี่บอกพร้อมจะปรับปรุงนะครับ ก็ดีรับทราบปรับปรุงเรื่องก็ได้จบนะคะ
ก็จะได้มีลูกค้าไปอุดหนุนท่านต่อ เผื่อคนเก่ากลับไปก็แถมให้เขาไปแล้วกัน เออ
พี่เดาว่าคืออันนั้นน่ะเสียบแล้วอาจจะลืมคุยกับคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็เลยลืมเสียบต่ออะไรแบบนี้นะเรามองในแง่นี้นะ

มองในแง่บวกนะคะไม่เป็นไรมีอะไรก็พูดคุยกันบอกกันนะคะ